ส่งกำลังใจให้กับนี่เลยค่ะแฟนเพลงหมอลำพากันคอมเมนต์เป็นห่วง
นอกจากเป็นห่วงเราเป็นห่วงแม่อยู่แล้ว
อีกเลขอีกอย่างอุ๊ยตายแล้วพูดหลุด อีกอย่างที่เราบอกก็คือตัวเลข กลัวจะไม่มี คือเรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะแม่นกน้อยเนี่ยโพสต์ข้อความเล่าความ เลขเหรอ อ๋อ
แล้วบอกว่าจะรับแม่นกน้อยไปอยู่ด้วย จริงเหรอ?
แต่ว่าเนี่ยแม่บอกว่าแม่รู้ว่าพ่อเป็นห่วงคิดถึงพ่อหลอดมากๆนะแม่รักพ่อนะซึ่งพอแม่นกน้อยโพสต์เล่าแบบนี้อุ้ยคุณขนลุกแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อย่างหนึ่งก็คือเป็นห่วงความรู้สึกของแม่นกน้อย
แล้วก็บอกให้แม่นกน้อยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะแม่นะ
อกจากนี้ค่ะยังมีบางคนเข้ามาบอกว่า
แม่อย่าไปคิดมากฝันร้ายกลายเป็นดี

หรือพ่อหลอดเนี่ยอาจจะแวะมาให้เลขก็ได้

มีเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับพ่อหลอดบ้างล่ะ

เป็นวันที่พ่อหลอดจากไปในวัยเจ็ดสิบสามปี
บ้านที่คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ก็คือบ้านเลขที่ตองห้า
ถ้าแม่นกน้อยได้ตัวเลขสวยก็อย่าลืมบอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
หลายคนบอกว่าไม่อยากให้แม่เครียดโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
เอ้าจากแม่นกน้อยคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็มีความฝันเหมือนกัน
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปวันน้องไดมอนด์คณะหมอลำเพชร
น้องไดมอนด์ เขามาเล่าให้ฟังน้องไดมอนด์เขาฝันเยอะ
ยาวนะล่าสุดเนี่ยเขาทำความฝันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
คือหลายคนเนี่ยอยากนอนฝันว่าเออวันหนึ่งเราจะรวยเราจะประสบความสำเร็จ
ฉันก็นั่งฝันยืนฝันตลอดเวลาอยากรวย

ยังไม่รวยไม่เป็นไรน้องไดมอนด์เขาหลับฝันไปฝันว่ารวย
ตื่นมาอะเขารวยแล้วคุณผู้ชมหลายคนก็ถามว่าน้องไดมอนด์เป็นใคร
หน้าตาดูหล่อเหลาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเขาเป็นลูกชายของพี่ไหมไทยหัวใจสิ
แท้ ต้นไม้หล่นใต้ต้นดังดังอะไรดังอะไร ดังเพาะเหรอ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมดิฉันขอแสดงความยินดีกับน้องไดมอนด์ก่อน
เพราะว่าอะไรทำงานเก็บเงินแล้วก็ถอยรถคันใหม่ป่ะ

โดยทางน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะโพสต์ภาพสุดประทับใจเอาไว้แบบนี้นี่นะคะศูนย์หก ทับศูนย์
เจ็ดทับหกหกวันที่เมื่อวานนั่นแหละ
ซึ่งก็มีแม่แฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้เยอะเลย
หลายคนโฟกัสรวมไปถึงเราด้วยพี่แจ๊กกะลีน

ว่ากันไปนะป้ายแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลย

มีค่ะเอาพาคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะ

ไม่จุดแล้วไม่จุดแล้วเมาทูบอยู่ตอนนี้
ไปต่อกันที่วัดโคสิตารามหรือว่าวัดหลวงพ่อกลวย
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา

ตามนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง
เจี๊ยบนิสาไปทำบุญกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเธอนะคุณแม่

เดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบเขาเป็นสาวหล่อมีลูกสาวไหม มีอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนี่น้อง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
ด้วยซึ่งเลขที่เจี๊ยบจับได้ก็คือ
ส่วนน้องมินนี่นี่น้องมินนี่ลูกสาวเขาก็เสี่ยงโชคให้เหมือนกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวน้องมินนี่เขาจะล้วงยังไงดิฉันงง

แล้วได้รูปไหนก็หยิบออกมา

ใช่เขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งแต่ว่า
เลขแรกเนี่ยมันใช่เลขหนึ่งจริงหรือเปล่า

ก็แล้วแต่ว่าคนจะตีเป็นเลขอะไรไปใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะ
คุณผู้ชมไปกันต่อค่ะไปต่อกันที่พี่หลิวอาจารยาเขามีเพลงดังด้วยใช่ไหมเชอรี่
มีตารอบตัวมีหัวตาลาย
ลืองอ๋อยโดนใจ ผู้ชาย
ไม่เป็น สับปะรด
เออขอบใจมากนะ
ตอนนี้เรามาพูดถึงพี่หลิวอาจารยาก็เลยต้องร้องเพลงเกิดสักนิดนึง
เมื่อวานนี้พี่หลิวเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีมงคล
หล่อองค์พระพิคเนตสามสิบแปดกรสิบห้าเสียน

หล่อองค์พระพิคเนตสามสิบแปดกรสิบห้าเสียนสามแปดหนึ่งห้าต้องมาแล้วไหมอะ

แล้วแต่นะคะงานนี้ทำเอาแฟนคลับนอกจากจะเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว
ยังพากันจดจำเรื่องของตัวเลขกันยกใหญ่
อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคืออะไร
เขาบอกว่าเป็นน้ำตาเทียนนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะแต่น้ำตาเทียนพี่แจ๊คมองเห็นเป็นเลขอะไรไหมเห็นไหม

ฉันมองเป็นเต่าอยู่เลย ดิฉันมองเป็นอึ่งอ่าง
ช่วงนี้ดูคลิปกินต้มอึ่งเยอะก็เลยมองเป็นอึ่งอ่าง

ค่ะข้างบนมันเป็นก้อนสามอันเรียงกัน
แล้วตรงกลมก้อนเนี่ยมันเหมือนแบบขดกันไปขดกันมา

หล่อองค์พระพิคเนตสามสิบแปดกรนั่น

วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ต้องเป็นสัญญาบอกแล้วว่าทำตามสัญญาเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับลูกทุ่งสาวโบค่ะ

หนูชื่อโบมากับรี่แล้วก็มากับแจกหลายเพลงแล้วนะวันนี้

ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวโบก็เคยเดินทางไปไหว้ขอพร
ของานย่าแฟงที่วัดคณิกาพล แล้วเมื่อวานเนี้ยพวกเราเนี่ยก็เพิ่งจะเล่าข่าวไป
ว่าสาวโบเธอเนี่ยไปขอพรกับย่าว่าถ้าเกิดสองเดือนนี้เนี่ยนะ
ได้งานจากเจ้าภาพครบสิบงานจะนำชุดแดงไปถวาย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผ่านไปไม่ถึงเดือน
เธอได้ครบสิบงานเรียบร้อยแล้วก็เลยทำตามสัญญานะ
ชุดแดงไปถวายตามที่เคยบอกไว้กับย่าคุณผู้ชมค่ะสิบชุด
ภายในสองเดือนเอ๊ะหรือมันจะหนึ่งศูนย์สองหรือเปล่า ไม่เมื่อสักครู่นะคะ
เลขของสารยาแฟง สองห้าสองสาม นี่ไงสองห้าสองสามเนี่ย อืม
อีกภาพหนึ่งมานะคะ ซ้ำกับเลขของใครอะสามสามสองพี่แจ็คเคยจดไว้ อืม
อันนี้เราจดสองห้าสองสามได้เลยใช่ไหมนี่ไงสองห้าสองสามอะเออ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เลขจัดมาให้แบบจุกถ้าคุณผู้ชมจดไม่ทัน
เดี๋ยวรอพี่แจ๊กกะรีนประมวลมาให้ทีเดียว วันนี้ก็คือมีเลขห้ากับเลขสาม
ที่ซ้ำกันเยอะนะคะสถิติก็ว่ากันไปคุณผู้ชม